มีพรมแดงให้เดินครับสามคนสุดท้าย
มีโอกาสให้แฟนได้ถ่ายรูปก่อนเข้ามา
มีช็อตเซลฟี่ของพิธีกรในงานนะครับ
ร่วมกับนักเตะที่ ลุ้นรางวัลทั้งชายและหญิงครับ

คือนักเตะยอดเยี่ยมประจำปี สองพัน
หลังจากได้รับการโหวตร้อยละ

และแชมป์สโมสรโลกครับ

แล้วก็กวาดมาเลยครับ สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง แล้วก็ สองพันสิบห้า นะครับ
ก่อนนี้ได้มาทั้งหมดสี่สมัยติดเลยนะครับ
ขณะที่ สาม สมัยครับก็คือโรนัล

สหรัฐอเมริกาเหมาสองรางวัลยอดเยี่ยมแห่งปีของฝ่ายหญิงโดย
สหรัฐอเมริกาคว้าแชมป์โลกสมัยที่
แต่เจ้าตัวนั้นไม่มาร่วมงานซึ่งประกาศไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ

ความสวยงามของลูกยิงระดับโลกนั้น
ไม่ใช่ว่านักเตะไทยจะไม่สามารถเข้าประกวดได้นะครับ
แต่สุดท้ายเนี่ยแฟนบอลจะมีโอกาสในการโหวตรางวัลนี้ครับ